ผมงงมากเลยนะผู้ชายคนนี้ขับรถเก๋งมา เข้ามาในหมู่บ้าน ค่ะอืม
แล้วมาจอดหน้าบ้านของคนอื่น
ลงจากรถเปิดประตูรั้วเข้าไปขโมยกางเกงชั้นใน

ใช่ครับ ขับรถเก่งมาแบบนี้ด้วย

เพื่อมาขโมยกางเกงชั้นในของคนอื่นและเป็นของคุณผู้หญิง

วงจรปิดจับภาพชัดเจนครับผู้ชายคนนี้
ขับรถเก่งมาจอดป๊าบลงมา
แล้วมาเปิดประตูรั้วบ้านของบ้านผู้เสียหายครับ

ฉันเข้าใจว่าเขามาที่บ้านเขาเอง ใช่ไหม
จอดหน้าบ้านเอาเปิดประตูรั้วเสร็จแล้วเข้าไปลักขโมยเอา
ชุดชั้นในที่ตากเอาไว้ นี่ครับภาพอีกมุมหนึ่ง ช่วงนี้แดดจัดด้วยไง เอื้อมหยิบ แบบนี้เลย อื้อฮือ อืม อ๋อ มาแล้ว

นี่ครับผู้เสียหายก็เลยเอาหลักฐานนี้

ในหมู่บ้านเอกชนแห่งหนึ่ง

มีรปภคุ้มกันเข้าออก
หมู่บ้านด้วยนะแต่ก็งงว่าอุ้ย

คือบังด้านซ้ายแต่กล้องจับมุมขวาได้แล้วครับ

ชาวบ้านในหมู่บ้านลูกบ้านทุกคนก็หวาดกลัว
หวาดภาวะไปหมดแล้วครับนี่นะฮะ
นั้นขับรถออกไปแบบไม่เกรงกลัวใด

ชาวบ้านแถวนั้นเอ่ยกลัวไปหมดแล้ว
แล้วนี่ครับรถของผู้ที่

ของผู้เสียหายไปค่อนข้างชัดนะ

รถนี้คนครอบครองเจ้าของคือใคร

หรือมีการสับเปลี่ยนป้ายทะเบียนหรือไม่อย่างไร

และคำชี้แจงเพิ่มเติมฮะ